แม่คะนิ้ง อุ้ยสวยจังเลยเหมือนขนมเลย
ลงไปกินได้ไหมไปกินไม่ได้เนอะ
ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ดอยอินถนนนะคะเห็นรถแดงนี้ขึ้นมาแต่เช้าเลยนะคะ
มาชมพระอาทิตย์แล้วก็มาดูแม่คณิ้งแบบนี้ด้วย
มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
อย่างที่คุณนัทพงศ์บอกไปค่ะภาคเหนือและภาคอีสาน
มันอากาศเย็นลงเย็นลงแบบนี้เพราะว่าอุณหภูมิเห็นไหมคะ
ยอดดอยลบสององศาเซลเซียสนะคะโอ้ยอากาศดีมากค่ะ
แต่ที่เป็นห่วงค่ะก็คือพี่น้องภาคใต้นะคะ
เพราะว่าเนี่ยค่ะลักษณะของกลุ่มฝน สีแดงสีส้มแบบนี้
คือฝนตกหนักตกนานคือฝนที่ภาคใต้เนี่ยตกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ยังคงตกต่อเนื่องไปตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ
สาเหตุก็เพราะมีหย่อมความกดอากาศต่ำพาดผ่านภาคใต้พอดี
จุดไหนที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คือตั้งแต่ตอนกลางค่ะ
ช่วงสุราธานียาวไปจนถึงนราธิวาสเลยแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นตกตามช่วงเวลานะคะแล้วก็จะขยับมาเรื่อยเห็นไหมคะ
มีกลุ่มฝนขยิบเข้ามาขยิบเข้ามาเรื่อย
คือเขาจะพัดจากฝั่งตะวันออกมาที่ฝั่งตะวันตก
คือก่อตัวในที่ทะเลก่อนนะคะ
และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นตัวแอลเห็นไหมคะ
นั่นคือหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ
หรือว่ากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นั่นเอง
เขาจะพาดผ่านตอนล่างของภาคใต้
ปัตตานียะลานราธิวาสพอดีค่ะ
และลักษณะที่ฝนตกหนักตกนานแบบนี้
คลื่นคลื่นใหญ่ก็ตามมาค่ะ
โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะคะ
ก็คือฝั่งอ่าวไทยนั่นเองโอ้โหคลื่นสูงสองเมตรขึ้นไป
ลักษณะแบบนี้ค่ะฝนตกหนักตกนาน
เน้นฝั่งตะวันออกใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ลาบรวมถึงหน้าเขา
ช่วงนี้ระมัดระวังฟังคำเตือนให้ดีและเตรียมความพร้อมในการขนย้ายสิ่งของ
นี่แหละค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำที่ดิฉันพูดถึง
เขาจะเคลื่อนจากฝั่งตะวันออกมาที่ฝั่งตะวันตกนะคะ
พาดผ่านสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พอดีเลยค่ะระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของลมหนาวสีเขียวค่ะแตะภาคเหนือและภาคอีสานเท่านั้นเองนะคะ
อาจจะไม่ได้ขยับเร็วมากจนมาถึงกรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพก็แค่ลมเย็นๆเท่านั้นเอง
ช่วงเช้านี้มีลมแรงด้วยนะคะแต่ทีนี้ค่ะถามว่ากรุงเทพจะหนาวขึ้นอีกไหม
นู่นล่ะค่ะช่วงช่วงกลางของเดือนหน้านะคะ